บุรีรำนี่ก็เพื่อนคนนี้ก็เหลือเกิน

เมาได้ที่ไปตีรังต่อกลางวงเล่า

เพื่อนวิ่งหนีไม่ทันเนี่ยเพื่อนซวยเนี่ยฮะ
ถูกต่อต่อยเข้าไปนี่ลุงพนมนะ
ลุงพนมอายุห้าสิบหกปีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ

ดูบาดแผลที่ลุงถูกต่อต่อย

นี่ไปนอนรักษาตัวจากพิษต่ออยู่สามวัน
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนี่วันที่ไปโรงพยาบาลเห็นไหมเข้าโรงพยาบาลวันนั้น
ลุงบอกลุงยังจำได้ วันเกิดเหตุเพื่อนรักต่างหมู่บ้าน ค่ะ อืม
ชื่อลุงพาน มานั่งกินเหล้าตรงแค่หน้าบ้านนะฮะนั่งกินเหล้าขาวกัน
คือเพื่อนของลุงพนมเนี่ยชื่อลุงพานเนี่ยถามว่าเออรังต่อตรงชายคาบ้านอะ
มันมีตัวต่อหรือเปล่าลุงพนมนี่เห็นไหม อ่ารังนี้
ลุงพนมก็บอกอ๋อมันก็มีสิแต่มันไม่ค่อยออกมาหรอกไม่ค่อยทำร้ายใคร
ทีแรกถามนึกว่าเพื่อนเนี่ยกลัว เวลาผ่านไปพักใหญ่เมากันได้ที่
ลุงพานถามต่อบอกเพื่อน อยากเห็นต่อแตกรังไหม อ่า ยังไม่ทันจะตอบเลยว่าอยากเห็นไม่อยากเห็น
นี่ยังเห็นมีตัวต่ออยู่เลยเห็นไหม ลุงพานี่เอาหินปลาใส่รังต่อเลยฮะ ใช่ค่ะ อ้าว
ทีนี้ต่อมันก็แตกรังกรูออกมาเต็มเลยนะลุงพนมเนี่ยบอกไอ้คนทำเนี่ยคือมันรู้ตัวไง
ก็เขาเตรียมตั้งท่าแล้วไง เออ ก็ปลาเสร็จปุ๊บวิ่งเลย แต่ลุงพนมเนี่ยนั่งอยู่ลุกไม่ทันฮะ
ต่อรุมต่อยต้องวิ่งหนีลงสระน้ำ อ่า สุดท้ายเนี่ยต่อต่อยไปสามสิบกว่าตัวนะครับ อืม

ไหลบ่อยเมตรมันฟาดเลย ซ้ำบอกมันฟาด ลุกปุ๊บวิ่งไปถึงเนี่ยเต็มหลังเลยแล้ววิ่งกระโดดลงน้ำไปเลย อืม โอ้โหโดนไปกี่แม่พี่ โอ้มาติดสามสิบคน อ้าวลุงพาน

ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ไม่ไหวนะลุงนะ
นี่คือโดนต่อต่อยจนอยากต่อยเพื่อนแล้วเนี่ย

หินเครื่องปึ้งเข้าไปตัวเองไปก่อนเลย

ลุงพนมบอกก็นั่งกินเหล้ากันด้วยไงเหล้าขาวด้วย

ไม่รู้จะยังเป็นเพื่อนกันต่อไปยังไงนะเนี่ย

กลับมาขอโทษเพื่อนนิดนึงก็ยังดีนะคะ
ไม่แต่เรื่องนี้ต้องเตือนอย่าไปล้อเล่นนะฮะ ใช่อันตรายจริง